คุณผู้ชมครับคุณพ่ออายุห้าสิบเจ็ดปีขับรถไถกลับบ้านไปขุดมันกันมา
จริงไปกันหลายคนแต่คนอื่นแยกย้ายกลับก่อน
จังหวะที่คุณพ่อขับรถจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุครับ
ท่านเสียชีวิตอยู่ข้างทางฮะแบบนี้ฮะ

หรือว่าท่านขับตกถนนมาแบบนี้เลย
หรือว่าดินมันซุดคุณผู้ชมนี่แหละครับ
คือรถไถหนักใหญ่ทับร่างท่านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
ตำรวจสพเขาหินซ้อนครับคุณผู้ชมครับ
จังหวัดฉะเชิงเซาเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถไถพลิกคว่ำตกข้างทางบนถนนในหมู่บ้าน
เขาลูกแก้วตะบนเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคาม
จุดเกิดเหตุนะครับเจอรถไถนะครับตะแคงอยู่ในป่าแล้ว
ทับร่างผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนขับ
คือนายวิไลเหลาสาอายุห้าสิบเจ็ดปี
ท่านเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างที่ผมนำเรียนตอนต้น
คือไปขุดมันกันมาคุณผู้ชมคนอื่นก็แยกย้ายนะครับ
กลับมาก่อนเอ๊ะผิดสังเกตนะครับ
รู้สึกทำไมนานจังล่ะนะฮะทำไมยังไม่ถึงบ้าน
ก็ออกกันไปตามหาจนไปเจอรถไถตกอยู่ข้างทางครับ
ขณะที่ตอนมาเจอนะครับคุณผู้ชมคือเธอเล่าบอกว่าจับขาน่ะ
คือประมาณว่าเพิ่งเกิดเหตุสดร้อนเนี่ยนะครับ
คือวันที่สามีเสียชีวิตเนี่ยเป็นวันคล้ายวันเกิดลูกชาย
อายุครบยี่สิบหกคุยกันว่าไงพ่อมึงเดี๋ยวทำไล่มันกันเสร็จน่ะ
วันนี้วันเกิดลูกกลับมาฉลองกันนะ
คุยกันไว้ว่าแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
แต่กลายเป็นว่าจะฉลองวันเกิดให้ลูก
กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพให้พ่อแทนครับ
เจ้าหน้าที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนสูตร

แต่เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุของอุบัติเหตุเนี่ย
คือเขาดูจากสถานที่เกิดเหตุแล้ว
คือผู้ตายเนี่ยอาจจะหักรถหลบหลุม
แล้วเข้าข้างทางข้างทางเป็นทางลาด
แล้วฝนตกฝนตกดินซุด ซุดฮึบลงไปนะครับ
ตัวตกลงไปแล้วรถเนี่ยทับร่างท่านซ้ำนะครับ
เบื้องต้นคาดการณ์ว่าเป็นแบบนี้ครับ